มาดูเหตุการณ์นี้นะคะที่อายุทยาค่ะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่น้าหลานทะเลาะกัน
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายนช่วงประมาณ สามทุ่ม
ทะเลาะกันเพราะว่าคลุมคลั่งเรื่องของยาเสพติด
สุดท้ายเนี่ยนะคะเอาเหล็กตีน้าจนหัวแตก
แล้วก็สลบไปต่อหน้าต่อตาญาติเลยค่ะ
นี่ค่ะน้าหลานทะเลาะกันแล้วก็มีญาติญาติอยู่ด้วยนะคะ
นายอนุสรชำนาญหมออายุห้าสิบห้าปี
กับนายวีรยุทธ์หรือบังสันอายุสี่สิบปี
เหตุการณ์สามทุ่มยี่สิบเจ็ดเมษายน
ที่ตำบลสำเภาล่มจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สุดท้ายญาติญาติที่อยู่ในเหตุการณ์ก็โทรแจ้งตำรวจนะคะ
ตำรวจก็มาคือหลานเนี่ยเอาท่อนเหล็กฟาดหัวฟาดหน้าของน้า
น้าสลบไปต่อหน้าญาติญาติญาติก็กรีดร้องกัน
บังสันก็หนีนะคะก่อเหตุเสร็จก็หนี
ตำรวจมาถึงตำรวจบอกว่า

ส่งโรงพยาบาลก่อนไปตรวจร่างกายยังไม่จับกลุ่มนะ
ยังไม่ดำเนินคดีอะไรตอนนี้นะไปตรวจร่างกายก่อน ตรวจร่างกายก่อน
แล้วเอาใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดีแล้วนัดมาให้ปากคำกันเพิ่มเติม
อ๋อเหรอ ตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
แต่มันก็ตีกันซึ่งหน้าเลยนะ แต่ว่าตำรวจมาถึงเนี่ยเขาเจ็บแล้วไง
ประมาณประมาณว่าไม่ได้ไม่ได้เห็นตอนที่เขาตีกัน
ไม่เห็นผู้ต้องหาตอนตีแบบซึ่งหน้าจ่ะอย่างนี้หรอ
อันนี้ญาติเขาเลยสงสัยว่าดำเนินการอะไรเลยไม่ได้เหรอ
แต่ญาติบอกนี่ไงหลักฐานตรงนี้ไง ใช่สุดท้ายตำรวจก็เลยบอกว่าอะ
ตัวน้าที่บาดเจ็บไปตรวจร่างกาย ตัวหลานก็อะเดี๋ยวเรียกมา
ออกหมายเรียกมาสอบปากคำอะไรกันก็ว่าไป คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ ครับ
บังสันผู้ก่อเหตุเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ในมัศยิตชั้นสองห่างจากบ้านสองร้อยเมตรแล้วก็ล็อกประตู
พยายามเรียกจนยอมคุยด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เมายาเขาไม่ได้บ้า
รักษาจนหายดีแล้วแต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคนที่บ้านด่าเขาดูถูกเขาเหยียดหยามเขาแล้วก็เอาแท่งเหล็กมาไล่ตีเขาก่อน
เขาก็เลยตีกลับ พอถามอีกทีถามไปถามมาอ้าว ตอบอีกแบบละ บังสันตอบว่าเมายา อืม
ทำร้ายครอบครัวจริงเพราะคนในครอบครัวไม่รักเขาไม่จริงใจกับเขาเลย พอถามต่อบอกไหนอธิบายเพิ่มหน่อยสิเล่าให้ฟังเพิ่มหน่อยสิ ครับ
เริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว พูดจาไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วบอกว่ามาอยู่ที่นี่เพราะว่ากลัวตำรวจถ้าตำรวจมาจับจะขึ้นดาดฟ้าแล้วฆ่าตัวตาย
คือก็พยายามเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานนะคะจนสุดท้ายเนี่ยบังซันยอมให้ช่างภาพพาไปดูบนดาดฟ้า
เนี่ยค่ะเขาเรียงตัวหนังสือเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมลองดู เขียนเป็นข้อความเรียงเอาไว้บนดาดฟ้าเหมือนในหนังเลย
ช่วยด้วยเห็นไหม เอาผ้ามาม้วนแล้วก็วางเป็นอย่างนี้เป็นคำเลยอะช่วยด้วย ช่วยด้วย
คือคุณสุชาดาก็โทรแจ้งตำรวจนะนักข่าวของเราอะโทรแจ้งตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาให้มาช่วยเพราะกลัวว่าเขาจะฆ่าตัวตายจริงๆ
เปิดประตูได้ไหม ถามถามแบบว่าถ้าถูกกระทำแล้ว แล้วเรา
ต่ำหน่อยเจ้านาย ไม่ยินอะ เขาบอกว่าบังซันเสพ

ทำร้ายคนในบ้านจริงไหม

เพราะเราเป็นครั้งแรกนะที่เราได้ทำคนที่เลือดแบบนี้
ทีมข่าวก็ไปพบนายอนุสรนะคะ
ที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะที่เป็นคุณน้านะ
แผลตามหน้าผากกกหูที่หัวก็เย็บไปห้าเข็ม
น้าก็บอกว่าหลานคนนี้มีประวัติเสพยา
คลุ้มคลั่งทำร้ายคนในครอบครัวไม่เคยคุมอารมณ์ได้เลย

แต่หลานแย่งไปได้แล้วก็เอาท่อนเหล็กฟาดใส่น้าเลยอะค่ะ
ถึงด่าอะไรไม่รู้ผมก็ขึ้นเลย
คืนนี้ก็ท้ากันเขาจะไปละหมาด
ผมก็ท้าเขาก็ย้อนมาผมก็ฟ้าแป๊บลงไปตีเขา
ตีเขาตีได้ฟาดเขาก็รับสู้เขาไม่ได้

เขาบอกใครแจ้งตำรวจจะเอาฟันออกให้หมดทุกคนเลย

แต่นี่มันบางครั้งมันเลี่ยงไม่ไหว

แล้วก็อยากให้เขารักษาบำบัดให้หาย

พอเป็นอย่างนี้มันมาอยู่ในบ้านอะ
เด็กมันเยอะกลัวแบบผมดูข่าวบางทีฆ่าพ่อฆ่าแม่
ส่วนน้องชายของผู้ก่อเหตุบอกว่าปกติตอนที่พี่ยังไม่เมา
เขาก็รับปากว่าเดี๋ยวจะเลิกยาแล้วเดี๋ยวจะปรับปรุงตัวแล้ว

โกรธพี่มากนะคะที่ทำร้ายแม่
กระทืบทุบตีลูกชายอายุยี่สิบด้วยค่ะ
เกิดอาการกำเริบขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็มาถึงทำร้ายคนในบ้านเลย ผมมานอนนอนอยู่เอามี
จี้คอผมเลยขึ้นคล่อมตัวผมแล้วก็มีดจี้กดที่คอ แล้วตอนนั้นเขาพูดว่าอะไร บอกให้ผมเสียงเบาๆผมเสียงเบาๆผมก็นอนอยู่เฉยๆบอกให้ผมเสียงเบาๆอาทิตย์หนึ่งดีวันเดียว
ในบ้านกลัวเขาหมดแล้วโกรธสุดเลยครับ โกรธที่โกรธก็คือทำกับแม่ ใช่ครับทำคนในบ้านด้วย เราเคยบอก
เตือนแล้วครับผมเตือนหลายรอบแล้ว

เตือนดีก็แล้วมีเรื่องกันแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าเอาจริงนะบังสันคนนี้
ถ้าไม่เมาเขาก็เป็นคนดีไม่มีพิษมีภัยนะ

ครับ อยากให้บังสันได้รับการรักษาบำบัด
ถ้าไม่เสพยาเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนดีได้
คือบังสันเนี่ยเขาเคยถูกทำร้ายด้วยค่ะ

ก็เลยยิ่งโอ้โหหนักเข้าไปใหญ่

คือเขาเหมือนกับเคยรอดชีวิตจากเหตุการณ์ซึนามิอะค่ะ อ๋อ

แต่ว่าด้วยความที่เขาถูกทำร้ายจนไม่ค่อยปกติ

กลายเป็นว่าเขาคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษมาจากอินเดีย
แล้วก็เหมือนกับพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ชอบทำร้ายคนในครอบครัว
ยังไงช่วงนี้ก็จะได้ไปรักษานะบังสันนะ